ช่างติดตั้งกระจกครับสะดุดล้ม
กระจกบานใหญ่สูงสี่เมตร
คุณผู้ชมฮะล้มทับลงมา
มีคนเสียชีวิตหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งครับ
รับแจ้งเหตุกระจกล้มทับ

สุขุมวิทพัทยา สิบเอ็ด ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีครับ
ที่เกิดเหตุอยู่หน้าศูนย์เป็นอาคารใหม่เลยกำลังต่อเติมอยู่เลย
พบรถบรรทุกหกล้อนะครับด้านหลังบรรทุกแท่นไม้
สำหรับวางกระจกบานใหญ่คุณผู้ชมเคยเห็นใช่ไหม
ที่เขาบรรทุกกระจกสูงประมาณสี่เมตรนะ
มีกระจกบานเล็ก วางอยู่ด้านล่างหลายบาน หลายบานเรียงๆๆๆแบบนี้ โอ้โฮ ค่ะ อา
ที่พื้นพบผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
คือนายสุรชัยดวงดาราอายุสามสิบหกปีและนายธันวาศรีเปี่ยมอายุสามสิบแปดปี

นอนอยู่บนกองเศษกระจกที่แตกละเอียด
คุณผู้ชมอาการค่อนข้างจะสาหัส
ถูกกระจกบาดตามเนื้อตัวศีรษะเลือดนองพื้นเลย
กู้ภัยเร่งส่งทั้งสองคนไปโรงพยาบาลนะครับแต่นายธันวาท่านเสียชีวิต

พยานในที่เกิดเหตุเล่าบอกว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นช่างติดตั้งกระจกนี่แหละ
ขณะที่จะเอากระจกลงจากรถเพื่อมาติดตั้ง

สะดุดล้มปั๊บกระจกบานใหญ่สูงกว่าสี่เมตรล้มทับตัวช่างทั้งสองคน
กระจกแตกเกลือนพื้น ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว

คนที่ทำงานแบบนี้ต้องมีความปลอดภัยในการทำงานที่สูงมาก
ระบบเซฟตี้ต้องสูงมากนะครับ ค่ะ

การขนกระจกสูงขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ